เรื่องของผู้สูงอายุที่เราต้องดูแล
เนี่ยนะคะมีอุทาหรณ์อีกเรื่องหนึ่งที่จังหวัดตราดคุณผู้ชมค่ะ

เดินไปเรื่อยเลยนะคะเกือบสามกิโลเมตร
พลเมืองดีเห็นค่ะก็โทรแจ้งตำรวจให้มาช่วยพาคุณยายกลับบ้านค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนแปดโมงครึ่งค่ะ
พลเมืองดีโทรไปแจ้งตำรวจสภเมืองตราดบอกมาดูหน่อยค่ะ
มีคุณยายคนนึงลักษณะเหมือนหลงทางอยู่ตรงปั๊มน้ำมันริมถนนสุขุมวิทย์
อยู่ที่ตำบลวังกระแจอำเภอเมืองตราดในมือเนี่ยมีหมูปิ้งอยู่ถุงนึง
ตำรวจก็ไปตรงจุดเกิดเหตุเลยค่ะก็ไปเจอคุณยายจริง
พูดคุยสอบถามก็ทราบว่าคุณยายคือ
คุณยายเนี่ยพูดวกไปวนมายังจับใจความไม่ได้นะคะ
แต่บอกตำรวจว่าออกจากบ้านมาได้สองวันแล้ว
แต่ตำรวจเนี่ยสังเกตเห็นว่าเสื้อผ้าก็ยังไม่เลอะเทิน
ยังดูสะอาดสะอ้านอยู่แล้วหมูปิ้งยังอุ่นอยู่เลย
ตำรวจก็สังเกตจากตรงนี้แล้วก็ มีความรู้สึกว่า
อย่างนี้แสดงว่าเพิ่งหลงมาจากจุดที่เดินมาไม่นานนี่แหละ
ก็ยังสอบถามคุณยายต่อไปเรื่อยจนทราบว่า
คุณยายอยู่แถวโรงเรียนมันดานุสรบ้านท่าเรือจ้าง
ซึ่งอยู่ห่างจากตรงนี้ประมาณสามกิโลเมตร
นี่แหละค่ะตำรวจก็เลยขับรถพาคุณยายไปถามคนแถวนั้นค่ะ
ถามไปเรื่อยจนสุดท้ายสามารถพาคุณยายกลับห้องเช่าได้สำเร็จค่ะ
ตอนที่พาคุณยายไปส่งถึงห้องเช่าเนี่ยนะคะ
ก็ไปส่งที่ลูกชายของคุณยาย ลูกชายเล่าบอกว่าแม่อายุเจ็ดสิบแล้วเป็นอัลไซเมอร์นะคะ
แล้วก็หลงลืมเวลาออกจากบ้านเนี่ยค่ะจะหายไปไม่นานก็กลับได้เอง
ซึ่งก็คอยบอกแม่อยู่เป็นประจำนะว่าอย่าเดินไปที่ไหนไกลก็กลัวว่าจะหลง
แต่เนี่ยค่ะก็ท่านเป็นอัลไซเมอร์นะคะท่านก็หลงลืมท่านก็เดินของท่านไปเรื่อย
ซึ่งเนี่ยค่ะยังไงก็ลูกชายก็บอกขอบคุณตำรวจที่ช่วยพาแม่มาส่งแล้วจากนี้ไป
ก็จะช่วยดูแลให้ดีไม่ปล่อยให้แม่หลงทางแบบนี้อีกนะคะ
เอายังไงกันไว้ดีกว่าแก้อาจจะมีกระดาษหรือเขียนที่อยู่หรือเบอร์โทรของลูกหลาน
ติดเอาไว้ที่กระเป๋าของคุณแม่เพื่อความสะดวกในการติดต่อ
ถ้าหากมันเกิดบังเอิญเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะคะ

แต่ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ถ้าป่วยเป็นอัลไซเมอร์จริง
ก็อาจจะไม่ควรให้อยู่คนเดียวนะคะเพื่อความปลอดภัย